ท่านผู้ชมครับที่ชนบุรีวันนี้ต้องบอกว่า
วันนี้ผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยเยอะเลยนะฮะที่เพิ่มขึ้นในวันนี้นะครับ
หนึ่งร้อยแปดรายนะฮะผู้ป่วยสะสมของชนบุรีตอนนี้เนี่ย
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายแล้วนะครับอยู่ระหว่างการรอยืนยันสอบสวนโรคด้วยนะครับ
ว่าติดมาจากแหล่งไหนนี่คือตัวเลขผู้ติดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
ในวันที่สามสิบธันวาคมคือวันนี้ ผู้ป่วยรายใหม่กับผู้ป่วยสะสมนะครับ
ยังมีรอผลยืนยันอีกคนนึงด้วยนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะครับ
บอกว่าส่วนใหญ่ผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้าอาศัยอยู่ในพื้นที่บังละมุงนะฮะ
ซึ่งมีความเชื่อมโยงติดเชื้อมาจากจังหวัดข้างเคียง เป็นแรงงานต่างด้าว สามสิบ ราย
ที่รับการแพร่เชื้อจากผู้ที่ติดเชื้อจากจังหวัดระยอง ค่ะ
ขณะนี้ประสานไปยังผู้ติดเชื้อให้มารักษาในสถานพยาบาลแล้วนะครับ
แล้วก็ประกาศ พื้นที่เสี่ยงในการแจ้งเตือนประชาชน นะฮะ
เพื่อจะได้ให้มาตรวจสอบนะครับแล้วก็มาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังมีอยู่สามคนที่ยังติดต่อไม่ได้นะครับที่ชนบุรีนะครับ
ผู้ราชการจังหวัดชนบุรีนายพักครทรเทียนชัย
วันนี้ออกคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชนบุรี
เรื่องมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันวิกฤตการณ์จากโรคโควิด สิบเก้า
ท่านที่อยู่ชนบุรีนะฮะจะได้รับทราบข้อมูลพร้อมกันไปด้วยนะครับ
ทางท่านผู้ว่าได้ประกาศนะครับ ประกาศเขตพื้นที่ต่างมีอย่างนี้นะครับ
เขตอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีเนี่ยยกระดับมาตรการคุมเข้ม
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดเพราะมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในตอนนี้
คือที่บังละมุงของจังหวัดชนบุรี ที่บังละมุงชนบุรีเนี่ยนะครับ
ก็อย่างเช่นให้ปิดห้างสรรพสินค้ายกเว้น ธุรกิจที่เป็นธุรกิจทางการเงินธนาคาร
ร้านอาหารอันนี้ยังเปิดได้นะก็ให้จำหน่ายเฉพาะนำไปบริโภคที่บ้าน
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย สถานบริการอื่นๆเนี่ยอันนี้ปิดเลยนะฮะ
ให้ปิดเป็นการชั่วคราวนะครับลักษณะเหมือนตอนช่วงแรกเลย นะ ใช่
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาร้านสะดวกซื้อนะครับ
โดยเฉพาะที่บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จังหวัดชนบุรีนะครับ
ให้ปิดบริการ ตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มถึงตีห้านะฮะ
ทุ่มถึงตีห้าต้องปิดนะฮะที่บังละมุงชนบุรีนะครับ
สถานศึกษาปิดหมดงดกิจกรรมที่มีการรวมคนต่าง
ประชาชนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา
เมื่อออกนอกบ้านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ในพื้นที่บังละมุงจังหวัดชนบุรีแล้วก็ยังกำหนดแบ่งโซนพื้นที่ต่าง
ของจังหวัดชนบุรีเป็นอย่างนี้นะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดก็คือสีแดง
ก็คืออำเภอบังละมุงพื้นที่ควบคุมคือสีส้มนะฮะ
ตามภาพในหน้าจอนะครับทุกผู้ชมครับคืออำเภอเมืองชนบุรี
พื้นที่เฝ้าระวังสูงคือสีเหลืองตอนนี้ยังไม่มีค่ะนะฮะ
บ้านบึงพนัฐนิคมอำเภอหนองใหญ่อำเภอบ่อทอง
อำเภอกเกาะจันทร์และอำเภอกเกาะสีชังนะครับ